ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณผู้ชมค่ะเพลงที่
เนี่ยมันเป็นเงินหมื่นนึงสำหรับบาง
คนหมื่นนึงเนี่ยตรงนี้ไม่มีความหมาย
เลยแต่กับผู้ชายคนนี้ค่ะ

แล้วตอนนี้ค่ะพี่แป๊ะทำได้แล้วค่ะรับแล้วหนึ่งหมื่น
โอเคลูกเอาละไปไปนั่งเชียร์พ่อต่อ
ตอนนี้สำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ ใจจะขาดจริงตามเพลงนะฮะ
ของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณเพลงนี้เป็นฝีมือการแต่งโดยครูลบบุรีรัฐ
ที่พลิกให้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณ ลองร้องทำนองเพลงไทยเดิมดู
แล้วก็เป็นเพลงที่มีลีลานะฮะคุณแป๊ะเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำเต็มที่
ผมรู้เลยเพราะว่าลีลานี่แหละก็เลยเนื้อก็เลยไม่ทันดนตรี
พี่แป๊ะเพลงต่อไปพี่ตัดลีลาออกได้ไหมอะ
เป็นไงครับพี่แป๊ะ หายตื่นเต้นแล้วครับ
หายตื่นเต้นแล้วนะลืมไปลืมไปตอนนี้ได้แล้วสองเพลง
โอเคแต่พวกหนูไม่โอเคเลยพี่ พี่ป่ะมาต่อกันที่เพลงที่สามเลยไหม
ครับผม ตอนนี้สถานการณ์ของพี่แป๊ะมีเงินอยู่แล้วแน่ๆหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าเกิดเปิดเพลงที่สามมาไม่ไหว ก็หยุดแล้วรับหนึ่งหมื่น
มีตัวช่วย นี่มีเป็นนะนี่เป็นนี่แล้วตอนแรกไม่ไม่เป็นอย่างนี้
ต่อกันที่เพลงที่สามเลยนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ

ตอนแรกฟังอินโทรแผ่นที่สามอินโทรขึ้นมา
บอกอารมณ์มากเลยชัดเจนมากเลย อันนี้แบบ เสร็จเสร็จเสร็จเสร็จ เสร็จจริงหรือเปล่า เสร็จค่าละ เพลงนี้แต่จริงมันมันมัน
เอาดี อ้าวอ้าว ตัดสินใจให้ดีนะครับพี่แป๊ะ
ฟังไปแล้วครับอินโทรเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทคุณแป๊ะครับจะเล่นหรือจะหยุดครับ
ตอบว่า เล่น เล่นครับ
เล่นแน่นอนนะครับเพื่อที่จะเทคานบ้านให้ได้ตอนนี้ถ้าเล่นแล้วก็
คิดให้ดีครับตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนสามใบยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นป้ายนะครับเลือกได้ทีละแผ่นหรือจะใช้แผ่นเดียวหรือจะใช้หมดเลยสามแผ่น
แล้วแต่ตามใจแผ่นไหนครับ
สี่ครับ สี่ เชื่อลูกชาย
ลูกชาย ลูกชายยกอย่างนี้ ลูกชายบอก เบอร์

ตัวช่วยนะครับในเพลงที่สามคุณแป๊ะเลือกมาแล้วนะครับ
แผ่นที่สี่นั่นก็คือ
ตัวช่วยของคุณแป๊ะคือร้องผิดได้หนึ่งคำ

ฮะ

คุณแป๊ะบอกว่าไม่มั่นใจอยู่สองจุด
อันนี้มันผิดได้แค่จุดเดียวคือคำเดียว
ถ้าจะเสี่ยงไม่เสี่ยงอย่าเสี่ยงพี่แป๊
อันนี้ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับพี่แป๊ะ
จะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับ

ตัวช่วยต่างเอามารวมกันได้
อันไหนที่เป็นประโยชน์เรายกให้เป็นประโยชน์ได้

บอกว่าห้าใช่ไหมลูก แผ่นที่ห้านะฮะอันนี้เชื่อลูกหรือ
ว่าคิดเองด้วย ลูกชาย เอาดวงลูกนะ ลูก วันนี้เอาดวงลูกครับ ดวงลูก ลูกมีกี่ดวง อันนั้นลิซิดวง ไม่ใช่ อ๋อคนละดวงกัน โอ้ยแวะตลกนิดนึงเหอะเครียดจะแย่อยู่แล้วเนี่ย มาดูนะครับตัวช่วยตัวที่สองที่คุณแป๊ะเลือก
ตัวแรกเลือกไปแล้วนะครับร้องผิดได้หนึ่งคำใน

แม่ถ้าเปิดแผ่นนี้ได้ก่อนก็โอเคเลยนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าอันนี้ดวงมาแล้ว
ข้ามเพลงนี้ไปเลยนะฮะ

พี่แป๊ะเมื่อกี้ได้ดิน
พอพี่เปิดได้แผ่นตัวช่วยข้ามเพลงไป

ยังไม่จบ
พี่อาจจะไม่ได้สองหมื่นนะ
อาจจะได้มากกว่านี้ถ้ามีสติดี

ตอนนี้ผ่านไปแล้วได้ไปแล้วสามเพลงนะครับ

ถ้าเกิดว่าอยากจะเลิกอยากจะหยุดเนี่ยได้เลย

แต่ตอนนี้พี่แป๊ะมีโอกาสเล่นเพลงที่
และตัวช่วยของพี่แป๊ะยังเหลืออีกหนึ่งตัว

ยังเหลือตัวช่วย ที่ทีเด็ดแน่นอนเลย
นั่นก็คือหนึ่งเพลงเก่งของพี่แป๊ะ
มาฟังกันก่อนมาฟังกันก่อน

เพลงที่สี่อินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
ถึงขั้นเต้น นอกจากจะแสดงออกทางหน้าตาอย่างเหมือนเด็ก
ได้ของเล่นแล้วยังถึงขั้นเต้น เพลงนี้ถึงกับเต้น นี่แหละเพลงนี้แหละ เพลงนี้แหละคือจะไปเพลงนี้หรืออะไรฮะ ก็เคยออกมาเคยไปออกราย

เพลงนี้เราร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ถ้าร้อง ครับผมมั่นใจ
ถ้าร้องเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตัวช่ เอาเอาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ดนตรีไปสุไหงโกลกอย่างงี้ไม่เอานะ ตอนนี้มาตอบก่อนฟังอินโทรไปแล้วนะฮะ
สำหรับเพลงที่สี่นี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
พี่แป๊ะจะเล่นหรือจะหยุดครับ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
ดีมากคุณแพนตัดสินใจถูกต้อง
ตอนนี้นะ มือเย็นมากพี่แป๊ะโอ้ตายแล้ว ตอนนี้นะพี่แป๊ะแผ่นที่หนึ่ง สอง สามและหก แผ่นไหนครับ

เอาละครับตัวช่วยแผ่นที่สามที่คุณแป๊ะเลือกนะครับเป็นแผ่นสุดท้ายสำหรับการแข่งขันนี้

แผ่นที่สามคือเพลงเก่งของคุณครับ
ตอนนี้พี่แป๊ะเหลือสองอย่างที่จะเลือกใช้
นั่นก็คือพี่แป๊ะเลือกจะร้องเพลงเก่งของพี่แป๊ะเอง
ก็อยากจะอยู่นานน่ะเนอะ เอาเพลงนี้
เอาเพลงไหน นี่แหละไอ้เพลงกระโจดนี่แหละ

เอาละ แล้วเพลงเก่งทำไมเนี่ย

ข่าวคราวเงียบหายไปสอง

สี่สองสอง นึกว่าไปได้

ร้องทำไมไม่ต้องร้อง
เอาละครับมาดูกันนะครับว่า
แป๊ะจะทำสำเร็จในเพลงนี้นะครับ
และรับสี่หมื่นนำไปสร้างบ้าน
ให้กับคุณแม่ที่นอนป่วยอยู่ได้หรือไม่นะครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้

เพลง

ปวดใจ ผู้ชาย

น้

เศร้าใจนักหนาร้องจนตาบวมเป่ง
แม่สาวใส่งอบไม่นึกว่าชอบรถเก๋ง
เปิดแอร์ฟังเพลงโดยไม่เกรงใจกั
น ซอกคอที่ขาวของเจ้าก็มีสร้อยใส่
แหวนเพชรบงใหญ่ที่นิ้วนางเธอนั้น
เลดเพชรเลดทองที่ข้อมือน้องนวลจันทร์
ราคาเฉียดล้านท่านมหาเศรษฐี
บุญเนยบุญตาวาสนา
ของนวลอ่อน
ได้เท่าแก่ทองเลยเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่

เวลาร้องเพลงมันจะมี ซอกคอที่ ทางของเจ้า เนี่ยแหละ ผมกลัว ว่ามันจะพื้มแล้วมันหายไป
ทำได้สี่หมื่นนะหนูให้พี่สามพันอะ
ใจใจช่วยพี่สร้างบ้าน
หนูเดือดร้อนมากเลยให้พี่สามพันจริง
เอาละครับมาดูกันครับ
เพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณแป๊ะร้องได้

โครงแรคโครงแรค

มูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้

ให้ล้าน
ง
แม่ หัวใจเหลือเกิน ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องต้อง ทำได้แล้ว พี่แป๊ะมีอะไรจะบอกแม่พี่แป๊ะไหมคะ?

อะร้องได้แบบนี้นะครับคุณแป๊ะนะครับ
รับไปเลยสี่หมื่นบาทครับ

เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน

พอดีตากผ้าไว้แล้วฝนตก
เมื่อกี้ใครบอกอะไรไว้อะไรยังไง

แล้วก็สงสารพี่แป๊ะจริงเอาไหมผมให้อีกสาม
แล้วกัน แล้ววันนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ป่านุ่มดังกับเงินของป่านุ่ม หกพัน บาท

ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะก็ช่วยกันไปนะฮะ
อาจจะแบบว่าเป็นเงินไม่มากอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ยินดีที่จะช่วย
เพลงนี้นะฮะช่างทองร้องไห้ ยิ่งยงยอดบัวงามนั่นเอง
เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณยิ่งยงยอดบัวงามอยู่ในอัลบั้มที่สี่ชุดยิ่งยงมาแล้วนะครับ
แต่งโดยคุณวิไลพนมแล้วก็ทำให้คุณแป๊ะเนี่ย ได้รับไปสี่หมื่นบาท
ตอนนี้เนี่ยคุณแพร่บอกว่าเงินสี่หมื่นมันโอ้โหหาทั้งชีวิต
แต่กฎิกาก็เป็นกฎิกาเดี๋ยวเราให้ฟังก่อนเพลงที่ห้า
จะเล่นหรือไม่เล่นยังไงก็ตัดสินใจเอาเอง
เพราะเพลงที่ห้านี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท

เปิดให้ฟังแล้วตามกติกา
ตามกติกาเนอะ อุ้ยเสียดายจังเลย นะ

มีแล้วตัวช่วยไม่มีแล้ว
แต่เราต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะฮะมองหน้าลูก
ตัวช่วยหมดแล้ว ตามกติกาครับ เพลงที่ห้า อย่านะ อย่านะ
มูลค่าหกหมื่นบาทคุณแป๊ะจะเล่นหรือจะหยุด อย่าเล่น
อย่านะอย่า ไม่เอา

ไปแล้ว ด้วยสภาพความกดดันอะไรต่างนานานะฮะตัวช่วยก็ไม่มีแล้ว
เลยตัดสินใจที่หยุดก็รับเงินที่สะสมเอาไว้แน่นอนนะครับ
ในเพลงที่สี่นะครับสี่หมื่นบาทครับ
ยังไงเดี๋ยวบ้านช่องขึ้นเป็นรูปเป็นร่างยังไงอย่าลืมส่งรูปมาให้ทีมงานดูด้วย
มาบอกอะไรคุณพ่อนิดนึงลูกมา
อยากบอกอะไรคุณพ่อครับอยากบอกว่า
พ่อทำดีที่สุดแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วสี่ หมื่น อืมเออครับผมอ้าวผมยกมือไหวเขาเลิกไหวเขาก่อนไหวเขาเออไหวเออ แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
วันนี้เราจะปิดรายการไปด้วยความทราบซึ้ง
แต่มีคนนึงที่ค้างตึงอยู่กับเรา
คุณผู้ชมที่อยากจะมาร่วมแข่งขันของเราครับ
นี่นะฮะตัวอย่างที่ดีเพียงแต่คุณผู้ชมร้องเพลงลูกทุ่งได้
ไม่จำเป็นจะต้องร้องดีร้องถูกร้องไล่ดนตรีก็ได้
ไม่เป็นไรแบบนี้นะฮะร้องให้ถูกเนื้อเท่านั้นเอง
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินหมื่นเงินแสนไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ
ทั่วประเทศเลยเราเปิดรับสมัครนะครับ
แล้วก็กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงตรงเวลาดีเลยครับ
ประทานอาหารเสร็จแล้วก็มานั่งดูกัน
ดูกันได้ทุกคนในครอบครัวนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ

วันนั้นผมใส่เสื้อสีน้ำเงินวันนี้ผมก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินอีก

มันจะเป็นลางอะไรหรือเปล่าอีฉันไม่เล่นเลย

ครั้งต่อไปต้องอีกชาติหนึ่งเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ

ผูกโบทัดดอกจำปา

เต้นแบบทำให้น้องนึกถึงนางเอกละครพื้นบ้านเลยอะ
ซบก็ซบซบก็ซบ